ผู้ชายคนหนึ่งนะเขามีอาชีพขายเสื้อผ้าเด็กออนไลน์แต่พอเจอเรื่องของโควิดระบาด
พอขายไม่ได้ก็เครียดก็เลยไปหายาไอซ์มาเสพ
คุณผู้ชมเสพเสร็จปุ๊บขับรถไปไปเจอด่านตำรวจขับรถหนีสิครับ
แล้วก็ไปชนดะรถชาวบ้านเต็มไปหมดเลย
ตำรวจกับพลเมืองดีก็ต้องขับรถตามเพื่อไล่ล่าจับกลุ่มแบบนี้แหละครับ
เมื่อก่อนจะรับได้ยังออกไปออกไป
ก็ไม่ได้ขยับนี่เพื่อนครับ
ครับลงขึ้นไป

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

โอ้โห

นี่แยกนี้ผู้คนก็ใช้

ทะเบียนขอไข่นอนหนูหนึ่งหกสามสี่จังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ชายคนนี้เขาขับไปเขาไปชนชาวบ้านเนี่ยรถชาวบ้านเสียหายกันไปหลายคัน
ขับหนีไปตามเส้นทางทั่วเมืองโคราชครับ
สุดท้ายไปนั่งจ๋อยอยู่แบบนี้ไปต่อไม่ได้
เพราะว่าไปติดไฟแดงตำรวจก็เลยทำการปฏิบัติการตามยุทธวิธี
นะเอาปืนยิงล้อนะฮะแล้วก็จับกลุ่มได้โดยละม่อมนี่นั่งคอตกแบบนี้แหละครับ
ดาบตำรวจสมศักดิ์นะฮะตำรวจจราจรสพเมืองนครราชศรีมาหนึ่งในชุดจับกลุ่มที่ตามไป
ธรรมสธรรมนะฮะปั่นสุกนะฮะอายุยี่สิบแปดปี
จากบ้านเขาไปเจอด่านของตำรวจกลัวความผิด
เดี๋ยวจะตรวจฉี่แล้วเป็นฉี่ม่วงเจอจับอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เลยขับรถหลบหนีไปตามเส้นทางต่างสุดท้ายหนีไม่รอด
ไปฟังเสียงของนายเม่นเขาสารภาพกันหน่อยครับ
จะเสพเสพอีกไหม เลิกไหมครับ ไม่เสพ ขอโทษคนที่เกี่ยวข้องทำให้เขาเดือดร้อนไหม
ผมมีตั้งใจครับทีนี้เป็นความตกใจผม
อืมตกใจก็เลยขับหนีไปชนรถชาวบ้านเขานะ
ก็โดนจับไปตามระเบียบแล้วครับจากการตรวจปัสสาวะแน่นอนนะครับ
ก็เป็นสีม่วงครับไปเจอสารเสพติดในร่างกาย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปทั้งเรื่องของยาเสพติดทั้งเรื่องของการขับรถ
แล้วก็ประมาทไปชนคนอื่นนะฮะสอบปากคำนะฮะสอบไปสอบมา
ชาวบ้านก็เดินทางมาแจ้งความเอาผิดเต็มไปหมดเลย
เขาก็ยินยอมในการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ